คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่าสะเทือนใจคนรักสุนัขหน่อยนะคะ
ที่ลำปางค่ะมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งทนไม่ไหว
ต้องแจ้งตำรวจมาจับข้างบ้าน
เขาทำอะไรตั้งวงเล่ากันอยู่ประมาณสามสี่คน
ดื่มเหล้าน่ะดื่มใช่แต่เตาย่างที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยย่างหมาค่ะ
โอ้โห แล้วเป็นหมาของตัวเอง
ชำแหละตรงนั้นแล้วก็ย่างกินกันค่ะ

ตำรวจสพทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองลำปางนะคะ
เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่สี่สิบตำบลต้นทงชัย
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านว่ามีการชำแหละสุนัข

ไปถึงเนี่ยก็เจอชาวบ้าน สามถึงสี่ คนล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่

และคิดว่าเนื้อที่อยู่บนเตาน่าจะเป็นเนื้อสุนัข
ผู้หญิงคนนี้นางสาวเอนามสมมุตินะคะ

โดยบอกว่าสุนัขที่ถูกจับมาชำแหละย่างเนี่ย
เป็นหมาของเธอเองก็มันถูกวางยาเบื่อตาย
เธอเลยเอามาชำแหละเนื้อกินมันผิดตรงไหน
แล้วเท่านั้นไม่พอด่าตำรวจด่าสื่อด้วยนะ
บอกที่อย่างนี้มาทำข่าวกันจัง
ข่าวคนเสพยาขายยาทำไมไม่ไปจับกัน
ด้านนายบีนามสมมุติอีกหนึ่งคน
หนึ่งในชาวบ้านที่ร่วมวงกินเนื้อหมาเนี่ยนะคะ

คนนั้นบอกโดนยาเบื่อ คนนี้บอกว่าฆ่า
เพราะมันชอบไปวิ่งไล่กัดคนในหมู่บ้าน
โดยเฉพาะคนที่ขับรถผ่านไปมา
เนี่ยและนายบีคนนี้ก็พาตำรวจมาดูที่หนองน้ำด้านหลังนะคะ

หมาที่แย่งกินกันนะคะ
มีทั้งหัวมีทั้งเครื่องในลอยอยู่เต็มไปหมดเลย
ตรวจสอบดูแล้วหัวของหมาตัวนี้
เขาบอกว่ามันโดนของแข็งทุบ

ตำรวจเขาก็บันทึกภาพเอาไว้

นั่นน่ะสิเพราะมันมีรอยถูกตีที่หัวแรง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหานายบีคนนี้นะคะ

แต่ส่วนตัวไม่รู้กฎหมายก็ไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายแบบนี้
ส่วนสาเหตุที่ต้องฆ่ามันเป็นเพราะว่ามันชอบไปไล่กินเป็ดกัดไก่ของชาวบ้านเขา

ทางด้านนางงามพิษวาตาปงศักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าโอ้โห

และเท่าที่ทราบเจ้าของหมาตัวนี้เนี่ยมาจากทางภาคอีสาน
เมื่อวานสอบถามเจ้าตัวก็ยังคงให้การปฏิเสธแล้วก็พูดวกไปวนมานะ

ทีนี้พอถามคนอื่นเขาก็บอกว่า
ให้การไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียว
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลยต้องออกมาบอกว่าจริงคนลำปางไม่ได้กินหมานะคะ
ด้านตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แล้วล่ะสี่คนที่ว่าเนี่ยมีใครบ้าง
เรียกสอบไปหนึ่งคนแล้วแต่อย่างที่บอกทุกคนให้การวกวนคนละทิศคนละทางค่ะ
คนนึงบอกหมาถูกวางยาเบื่อตาย
อีกคนบอกมันโดนรถชนอีกคนบอก
ฆ่าเองเพราะมันไปกินเป็ดกินไก่ชาวบ้าน

ตอนนี้เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วหมาตัวนี้มันเป็นอะไรต้องตายกันแน่นะคะ
แต่ตำรวจเขาส่งซากมันไปให้ทางประสุทธิ์
คิดว่าไม่เกินสามวันน่าจะรู้ผลค่ะ
และถ้าหากเป็นไปตามที่เราเล่ามาจริงๆเนี่ยก็เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์แน่นอนล่ะก็อาจจะต้องดำเนินคดีกันนะคะโดนข้อหาหนักนะฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังรับประทาน